คุณผู้ชมครับตอนนี้ราคาน้ำมันที่ลดลงอย่างต่อเนื่องช่วงนี้
ทำให้ผู้รับสัมปทานผลิตปิโตเลียมในประเทศก็อาจจะมีการทบทวนการหยุดผลิต
เพราะว่าตอนนี้ราคาลงไปเกินกว่าจุดที่จะคุ้มทุนแล้วนะครับ
ติดตามเรื่องนี้จากบรรยายงานของคุณนัทนิชาดอนสุวรรณครับ
วิธีในการนำน้ำมันดิบขึ้นจากหลุมขุดเจาะแหล่งบุรพาตำบลกกแรด
ต้องใช้วิธีเจ็ตปั๊มโดยอัดของเหลวลงไปในหลุมขุดเจาะ

มาใช้หลุมละ หนึ่งแสนเจ็ดพัน บาทต่อวัน
แพงกว่าการใช้ปั๊มแบบหัวโยกม้า
ที่มีต้นทุนหลุมละ สี่หมื่นหกพัน บาทต่อวัน
แต่ที่บริษัทสยามโมเอโกผู้ได้รับสัมปทานเลือกใช้วิธีนี้
เพราะแหล่งน้ำมันในพื้นที่มีขนาดเล็ก
และซับซ้อนในการนำน้ำมันขึ้นมาใช้
เพราะฉะนั้นความยากลำบากในการที่จะสำรวจและผลิตก็ไม่ง่าย
จากการสอบถามกับทางผู้บริหารที่นี่ก็ทราบว่า
ลงทุนมาตั้งแต่ปี สี่สิบเจ็ด ประมาณ สี่พันแปดร้อย ล้านบาทแล้ว

นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราดูจาก ผิวพื้นดูจากสายตา
อาจจะเห็นว่ามันไม่ค่อยมีการลงทุนอะไรมากนัก
แต่จริงแล้วใต้ดินมีการลงทุนเยอะ
แหล่งน้ำมันดิบบุรพาเริ่มผลิตครั้งแรกตั้งแต่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน ปี สองพันห้า
มีพื้นที่ขนาด เก้าร้อยแปด ตารางกิโลเมตร
ผลิตน้ำมันดิบ หกร้อยห้าสิบเอ็ด บาเรลต่อวัน
ก๊าซธรรมชาติ หกแสน ลูกบาศก์ฟุตต่อวัน
แต่ผู้ผลิตอาจตัดสินใจหยุดการผลิต
หากราคาน้ำมันดิบยังลดลงต่อไป
จนไม่คุ้มต้นทุนการผลิต ซึ่งอยู่ที่ ยี่สิบห้า ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรล

เพราะทุกวันนี้ก็ใกล้ยังถึงเพดานที่เราอาจจะต้องพิจารณา

แต่ว่าเวลาจะหยุดผลิตหรือจะทำอะไรก็ตาม

หนึ่งเรื่องของปริมาณน้ำมันที่เราส่งป้อน
ประเทศชาตินะครับที่ประเทศชาติต้องใช้
ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือ
พนักงานของเราแล้วเราจะทำอะไรนะครับ
ที่เรากังวลมากที่สุดคือถ้าเราหยุดผลิตนะครับ

มันอาจจะกระทบนะครับถ้าเราหยุดผลิตไปนาน
ส่วนบริษัทปตทสำรวจและผลิตปิโตรเลียม

ผู้รับสัมประธานแหล่งน้ำมันดิบศิริกิจ
แหล่งน้ำมันดิบใหญ่ที่สุดในประเทศ
ซึ่งผลิตมานานกว่า สามสิบ ปี
เป็นน้ำมันดีบ สองหมื่นแปดพัน ถึง สามหมื่น บาร์เรลต่อวัน
ก๊าซธรรมชาติ สี่สิบถึงห้าสิบ ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวัน
ยังสามารถรับราคาน้ำมันระดับต่ำได้มากกว่า
เพราะมีต้นทุนต่ำเพียง สิบสามถึงสิบสี่ ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรล
แต่ก็อาจต้องชะลอการสำรวจแหล่งปิโตรเลียมใหม่

ซึ่งตรงนี้ก็เดี๋ยวต้องไปนั่งดูนิดหนึ่ง
แหล่งไหนที่มันจะต้องอาจจะต้องหยุดผลิต
แต่ว่าถ้าเป็นแหล่งสำคัญของเมืองไทยเนี่ย
โดยเฉพาะอย่างยิ่งแหล่งก๊าซก็ยังสามารถผลิตได้ครับ
ราคาน้ำมันดิบอย่างที่ผมเรียน

ซึ่งณตอนนี้เนี่ยทุกแหล่งของเรา

ค่าใช้จ่ายในการดำเนินการเนี่ยยังต่ำอยู่
ราคาน้ำมันที่ตกต่ำลงมา

ก็ยังสามารถดำเนินการผลิตอยู่ได้ครับ
ราคาน้ำมันดิบปัจจุบันจะปรับลดลงมาก

แต่ผู้ประกอบการธุรกิจสำรวจและผลิตปิโตรเลียม
เห็นตรงกันว่าควรเร่งเปิดสำรวจและผลิตปิโตรเลียมรอบที่ ยี่สิบเอ็ด

ราคาน้ำมันดิบต้องกลับมาเพิ่มขึ้น

ต้องใช้เวลาสำรวจขั้นต่ำ หกถึงเจ็ด ปี
ดังนั้นประเทศไทยจึงควรเตรียมความพร้อม

เพื่อเสริมความมั่นคงด้านพลังงานในอนาคต
ณนิชา ดอนสุวรรณ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน